สนับสนุนโดยโฟมล้างมือคิเรอิคิเรอิ
สนับสนุนโดยโฟมล้างมือคิเระอิคิเระอิ
มาโชดสละละทิ้งโบสถ์เป็นมิ่งขวัญกำลังใจ ควันต่อกองทัพชนมาทั้งน้อยใหญ่ที่คมเหงน้ำใจ คนฆ่าเด็กผู้หญิง
จันเขารวมกันเป็นหนึ่ง มีตนเป็นที่พึ่งยอดนักสู้เมืองสิงห์ ทั้งเจ็ดครั้งลบพม่าจนล้มกลิ้งบางละจันเก่งจริงจึงต้องยิงด้วยปืน เอาปืนใหญ่ยิง
ใส่กันตุ้มตามปืนไทยแตกเหลือแต่ด้ามเพราะเพิ่งรอเมื่อวานซืนบอกกรุงศรีไม่ให้เขาหยิบยืมปืนจึงมีอาจ

ยืนยืนยืนยืน นี่นี่นี่นี่ทักทายคุณผู้ชมก่อน น้องเบเน่
สวัสดีครับสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะน้องเบเน่นะคะน้องเบเน่เก่งจังเลย
ตื่นเต้นไหมลูก ตื่นเต้นไหมคะ นิดนึ เออตื่นเต้นไหม นิดนึงค่ะ
นิดเดียวเบา ไปโกรธใครมาหรือเปล่าลูก ตีจนกองแทบแตกเลยเนี่ย
สุดยอดเลยนะ แล้ววันนี้มากับใคร สุดยอด เลยกับแม่
มากับแม่ กับน้องด้วย งั้นเดี๋ยวเชิญคุณแม่
เชิญคุณแม่กับคุณน้องเลยค่ะ งั้นมาเลยครับ สวัสดีครับคุณแม่
ค่ะ มากับคุณแม่แนนและ น้องโบโน่ ชื่อชื่ออะไรนะฮะสองคน
โบโน่กับเบเน่ค่ะ ค่ะ โบโน่ เบเน่อ่านี่บวมแน่
อันนั้นบวมเลย น่ารักมาก

น้องเบเน่กี่ขวบแล้วคะ เจ็ดขวบค่ะเท่ากัน

โอ้โหเดี๋ยวกล้องมาดูใกล้ๆหน่อยนี่หน้าเหมือนกันไหม

ฟ้าน่ารักมากเลย เออน่ารักอะน่ารักมากเลย ขอบคุณ
ขวบน้องตีกลองได้ขนาดนี้เลยเหรอคะคุณแม่

ขวบนี่คือไม้กลองยาวกว่าแขนเลยนะคะ

เดี๋ยวขอดูแขนหน่อย นี่นี่ใบตองดูดิแล้วเทียบกับความยาวของไม้กลอง นั่นมองไม่เห็นหัวลูก

จริงความยาวของไม้กองเท่ากันเลย
ถามคุณแม่ก่อนว่าทำไมคุณแม่แนนถึงสนับสนุนให้น้องเบเน่เนี่ยตีกลอง
เพราะว่าน้องเบเน่เป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ
คือทำไมไม่อยากให้น้องไปร้องเพลงหรือว่าไปเรียนอย่างอื่น
ค่ะ จริงๆ ตอนแรกน้องเบเน่เขาเป็น feel แบบฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งเต้นบัลเล่ต์
ใช่เต้น cover เกาหลีทีนี้ ดูจากหน้าฟุ้งฟิ้งเหมือนแม่

ตอนแรกเต้นบาเล่เป็นพวกเต้นแบบ
เขาเขาเรียนก่อน ทีนี้การ เรียนกลอง อ๋อ
ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ต้องฝึกความอดทนเด็กเล็ก
บางทีตีแล้วมือเจ็บหรือว่าแบบมันไม่ลงจังหวะ
เฮ้ยไม่ตีแล้วเว้ยอย่างนี้ ใช่ไหมคะ

ทีนี้เบเน่ก็เลยบอกว่ามันไม่ยากหรอก

ก็เลยลองมาขอคุณแม่ว่าเนี่ยอยากยังไงก็ทำได้แน่นอน

ค่ะ แล้วตีได้ก็เลยมาตีก็มาขอคุณแม่เรียน

ก็คือตีได้ทั้งเบเน่ทั้งโบโน่เลย

เบเน่ชอบไหมคะ ชอบ ตีกลอง ไหมคะใช่ค่ะ ชอบมากเลย

เพราะว่าตอนแรกโบโน่บอกว่า
โมโน่เบื่อกลองแล้ว แจ้ลองมาตีสิ อ่า
ก็ตีแล้วมันๆก็เลยเรียนมา
รู้ไหมว่าเพลงที่หนูตีเมื่อกี้ชื่อเพลงอะไรคะ

พี่ใบตองได้ยินที่หนูตีกับดนตรี

มาก
โอเคสุดยอด

เดี๋ยวนะกระด่วงแตกไหมคะ
โอเค สุดยอดสุดยอดสุดยอดสุดยอด เดี๋ยวนะกระเดื่องแตกไหมคะ น้องเบเน่หนูตีแรงมากเอาแรงมาจากไหนลูก

เหนื่อยนิดนึง เหนื่อยนิดนึงเนาะ

อื่นบ้างไหม ตีกัน ตีกันตีกันเองเอาเดี๋ยวมันมายืนคุยกันตรงนี้กันดีกว่า

คลิปที่ทำให้น้องเบเน่เป็นที่รู้จักในโซเชียลเนี่ยค่ะ

อันนี้ห้าขวบ ใช่อนุบาลสามค่ะ ห้าขวบเหรอคะ

บัวลอยไอ้เพื่อนยา
เนี่ยค่ะ นี่นี่
โอ้โหพอตีเพลงนี้ปุ๊บคนที่นั่งฟังอยู่ลุกขึ้นมาตีกันเลยไหมฮะ

ค่ะทำไมถึงอยากให้น้องตีเพลงแนวเพื่อชีวิตล่ะ
น้องชอบเอง อ๋อคุณแม่ชอบ คือแนนอะชอบ

คุณแม่ชอบเพื่อชีวิต ก็คือเหมือนน้องเขา คาราบาวใช่ไหม ด้วย ป๊อปด้วยค่ะค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้เพลงอะไรคะคุณแม่
คุณลำไย ค่ะ ใช่ สาวขาเลาะ สาวขาเลาะนี่โบโน่บอก โอ้โห เนเน่รู้

รู้ไหมว่าเราดังอะ รู้เหรอคะ ส่วนอีกคนนึง รู้

ว่าเราดังแล้วตอนนี้ รู้ครับ รู้ คุณแม่เราพูดถึงการสนับสนุนส่งเสริมน้องๆในเรื่องของการตีกลองหน่อยคุณแม่มองว่ายังไงบ้าง
คือแนนจะมองว่าดนตรีค่ะ

กีตาร์ที่ทุกคนนิยมเรียนใช่ไหมคะ

ไม่ว่าจะเป็นดนตรีกีฬาหรืออะไรอย่างนี้ค่ะครับ

เพราะว่าแนนว่าช่วยในเรื่องของสมาธิ
ความจำบางทีกลองอย่างนี้ค่ะ
ให้แนนเราไปจับแล้วแนนตีแนนก็แยกประสาทไม่ได้เหมือนเด็กเล็ก
เพราะว่าเขาจะแยกทั้งหูตาสัมผัสมือตีขาสองกระเดื่อง

ต้องแยกประสาทด้วยมีระบบเรื่องแบบสมาธิ

คุณแม่ค่ะถ้าเกิดว่ามีใครสนใจอยากจะให้น้องไปโชว์รับไหม
รับค่ะ รับติดต่อที่ไหนดีคะคุณแม่
เบอร์ที่โชว์ขึ้นเลยนะคะ ตามเบอร์เลยนะคะ เดี๋ยวขึ้นให้นะคะ
หมายเลขโทรศัพท์นะครับโทรไปสอบถามกันได้นะถ้าอยากจะชวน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
ตลอดข่าวสุดสัปดาห์ยังมีอีกหลายเรื่องราวให้ได้ติดตามทั้งเรื่องของสายตัวเลขก็มี
แล้วก็ของกินอร่อยก็มีให้ได้ติดตามกันด้วยแต่ช่วงนี้เดี๋ยวเราปิดเบรกด้วย

จัดไปเลยเบเน่

ต่อกอนทัพเธอมาทั้งน้อยใหญ่ที่ข่มเหงน้ำใจคนฆ่าเด็กผู้หญิง
บางระจันเขารวมกันเป็นหนึ่งมีตนเป็นที่พึ่งยอดนักสู้เมืองสิงห์
ทั้งเจ็ดครั้งลบพม่าจนล้มกลิ้งบางระจันเก่งจริงจึงต้องยิงด้วยปืน
เอาปืนใหญ่ยิงใส่กันตุ้มตามปืนไทยแตกเหลือแต่ดาม
เพราะเพิ่งรอเมื่อวานซืนบอกกรุงศรีไม่ให้